แต่ว่ากราบตรงนี้ไปเสร็จแล้วปุ๊บ

หนักแรกคลอดน้องตัวใหญ่มากนะคะ
สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สามหนึ่งสี่แปด น้ำหนักดีเลขสวย

เออห้องอะไรล่ะดูข้อเท้าน้องหน่อยสิ
ถ้าจะมองเห็นขนาดนั้นไปดูที่โรงพยาบาลไหมล่ะ

ดีด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นาตาลีเดวิดจ้า